น้องซ่อมมาพอดีเลย
น้องซ่อมมาพอดีเลย
น้องส้มมาพอดีเลย

ส้มตำ เออ
ดีว่าส้มอะกำลังอยากจะทำกับข้าวเป็น

เนี่ย ทำไม่เป็นไง

เออ โหหน้าตาดูดีมาก

นี่คือเซ็ตกุ้งแม่น้ำครับ

กุ้งแม่น้ำสามตัวครับผม
แล้วของน้าเบิร์ดล่ะคะ เป็นเซตประ

ตั้มไม่ทะเลครับ เออ อ๋อไม่ทะเลขอโทษ
น้าเซ็ตปลากระพง

พี่ยืนยันค่ะพี่ต้องยืนยันมาค่ะว่า

อันนี้เนี่ยถูกสุด
ธุขอให้ตกรอบในข้อนี้ งั้นเป็น
จะเปิดอันนี้ก่อนค่ะโจ๊กเปิด
หม้อรสกุ้งแม่น้ำ

นะฮะ

และเป๊กจะเปิดหม้อ
ที่สามค่ะเป็นเซ็ตปลากระพง

ราคาอยู่ที่
สิบสี่บาท และหม้อนี้ค่ะ
ทะเลรวมค่ะพี่ดาวของโจ๊ก

คนขับรถของ

ได้เลยนะคะ

ผมบอกหลายรอบแล้วเรื่องการชิมอาหารนะผมเป็นคนชิม
เมื่อสมัยก่อนนะผมทำเนี่ยอย่างเงี้ยผมรู้เลยว่าราคาเท่าไหร่

แล้วก็กุ้งแม่น้ำเนี่ยบางคนบอกว่าแพงจริงๆ

แต่ว่าตรงเนี้ยเพราะว่าเขาทำคุณภาพแล้วก็อะไรเขาดีหมด
แต่ว่าคุณภาพความราคาเนี่ยเขาพยายามกดลงมา

ตรงนี้ผมผมบอกผมรู้หมดแล้วเรื่องอาหารนะบอกผม เนี่ยตอบ
เนี่ยตอบถูกแล้วคุณผู้ชมจะโม้อะไรก็ได้
ถ้าตอบผิดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็ดีใจด้วยค่ะ

รับเงินสะสมแล้วค่ะตอนนี้ แปดพัน บาท

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ข้อนี้ค่ะเป็นข้อแห่งความสะอาดหอมฟุ้งจรุงใจ

ก็ดูถ้าเป็นช่วงสงกรานต์พวกอะไรพวกนี้

งั้นผลิตภัณฑ์พวกนี้พี่น่าจะรู้จักและคุ้นชินเป็นอย่างดี
เพราะว่าคนสะอาดไม่จำเป็นต้องอาบน้ำบ่อย
คนสกปรกสิต้องอาบบ่อยถูกไหมฮะ ใช่ใช่ใช่ใช่

และสระผมสำหรับทารกค่ะพี่

นี่คือคำถามข้อที่สี่
มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ
พี่ดาว เออใช่ ดาวว่าไง
เราว่าแป้ง เอานี่

อาบน้ำได้ไม่แสบตาสำหรับทารก

แป้งที่พี่ดาวเลือกค่ะ

แต่สบู่ถ้าถูกกว่า ยี่สิบแปด บาท

ไปกระชับมิตรกันที่บ้านเลยนะฮะพี่แอด

ราคาอยู่ที่

ทข้อต่อไปมีมูล
ค่า สองหมื่นห้าพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ค่ะ มีคนผ่านมา แต่ว่าเขา

ผมเป็นคนที่มีดนตรีในหัวใจ
ผมจะร้องแบบไหน

ศีรษะของ

กูรู้แล้ว

คนไม่มีแฟ

น้าก็รำคาญเนี่ย มันจะสวยได้ไง

หนูอะก็เพิ่งเลิกกับปีเตอร์ผัวฝรั่งหนู
อะ มันทิ้งหนูกลับอังกฤษไปแล้ว เอ้า

ผู้หญิงเปิดเผยดูอยู่ๆมาบอกผัวหนู นั่งลง นั่งก่อน

บุยฮะ ผัวหนูทิ้งอะ

สาม ถั่วทิ้งยังไง
มันกลับไปอังกฤษค่ะพี่

ใช่ มันกลับไปอังกฤษแล้วมันทิ้งหนูไป

เอานะปีเตอร์ทิ้งไป
มองไปด้านซ้ายโรเบิร์ตยังอยู่ทั้งคน เด้ เฮ้

แต่พี่ก็เป็นลูกครึ่งนะจ๊ะ
ลูกครึ่งอะไร

จะ อ้าวเดี๋ยวก็ต่อยตกโต๊ะ อ้าวนี่

หนูยอมทุกอย่าง
ยอมทุกอย่างยอมขนาดไหนบอกมาสิ

งูก็เลิกกินปลาร้า อ๋อเหรอ แล้วยังไง ไม่ว่า

ให้หนูอยู่ข้างบน เฮ้ย เฮ้ย บ้าแล้วเจ้า หนูมาเปิดเผยขนาด นี่เปิดเผยขนาดนี้เลยเหรอ

สองชั้น มันอยู่ชั้นล่างหรืออยู่ชั้นบน

เขาไม่อยากอยู่ชั้นบนเขาอยากอยู่ชั้นล่างไม่อยากเดิน

เรื่องผีก็เหมือนกัน

สีผิวค่ะพี่

เนี่ยปกติหนูเป็นคนขาวมาก

มันชอบคนผิวสีแทน

ด ก็เลยดำอย่าง เงี้ ย หรอ เนอ จริง เลย

หนูก็เลยอยากให้พวกพี่มาช่วยหนูหน่อย
คือจะบอกว่าตอนนี้มีแฟนใหม่ใช่ไหม

ไม่มีผิดแววตามีความรัก
เมื่อกี้ยังดราม่าอยู่เลย ขอแป๊บเดียวมีผัวใหม่ เออ
อ้าว รออะไรอะคะพี่ มันทิ้งหนูแล้วหนูก็ไปสิ เดี๋ยวอารมณ์กลับไปกลับมาตามไม่ทันเนี่ย
เกาหลีสุดๆ อ๋อ คือ อ๋อ
มีแฟนใหม่เป็นแฟนเกาหลี
ก็เลยอยากจะเอาใจแฟนให้ผิวเนี่ยไม่ดำเหมือนเดิม
ไม่ใช่ปัญหา พี่เตรียมมาแล้ว
อะไร อะไร นี่ครับโลชั่นเซรั่มนิวเวียครับผม
มันต้องอันนี้แล้วไม่แพงด้วยนะจ๊ะ
อันนี้ถูกที่สุดนี่สีสันสวยงามมากเลยเห็นไหม
สีน้ำเงินเด่นชัดทำไมอะ อย่าไปหลอกเขาสิ นี่อันเนี้ยถูกสุด
อ้าว พี่ก็บอกถูกแล้วครอบก็ถูก ของผมก็ถูก อะถูก
แล้วตกลงครีมทาผิวโลชั่นสามขวดนี้
ขวดไหนราคา ถูกที่สุด ถูกที่สุด
เอาละค่ะ นั่นคือผลิตภัณฑ์ป้องกันแดดจากนีเวีย
ใช้แล้วขาวหรือเปล่าไม่รู้แต่ทางนี้หัวขาวมาก
แล้วผมหงอกพี่เป๊ก คนละขาวกัน
และนี่คือ โลชั่นเซรั่มครับผม
บอกได้เลยว่าถูกมาก ค่ะของน้าของน้าเบิร์ดล่ะคะ
ก็เมื่อกี้บอกอยู่แล้วบ้านเราแดดแรงใช่
แรงมาก ถ้าแดดแรงมันก็ต้องนี่เลย
โลชั่นเซรั่มนิวเวียของพี่อันนี้น้องดาวเอ๋ย
ราคาถูกที่สุด ค่ะ อันนี้ถูกกว่า
ค่ะ ของผมใช้ดีกว่าพรีเซนเตอร์คือโจอี้กาน่า
โอ้ โอ้โห ไอ้นั่น เดินกลางคืน เห็นแต่ฟัน คุณ คะ
ถ้าพรีเซนเตอร์เป็นโจอี้กาน่าคุณเข้าไปกาหลังข้างหลังกันเลยค่ะ
เฮ้ยดำขนาดนั้นน่ะ ดาวดาว ฝากด้วย อันนี้ถูกสุดดาว แต่มา ถูกที่สุด
แดดไม่กล้าเลียเลยอะโจอี้ กาน่า นี่ไม่เคยโกหกไม่เชื่อ
แล้วแต่ละคนเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่น่าเชื่อถือสักคนหนึ่งพี่ดาว
เรื่องข้อมูลเนี่ยถูกต้องหมดแต่เรื่องคำยืนยันว่าผมถูกสุดผมถูกสุดเชื่อไม่ได้นะ
พี่บอลเขาฝอยให้ฟัง อันนั้นดำยันไส้ติ่ง
ใช่ค่ะแต่บอกก่อนว่านี่คือราคาที่ไม่เกี่ยวกับโปรโมชั่นนะคะตามห้างสรรพสินค้าที่คุณผู้ชมซื้อ
บางทีเขาอาจจะแพ็คเป็นโปรโมชั่นมาราคาอาจจะแตกต่างอันนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นราคาที่แท้จริงของเขานะคะ
คะ อันนี้ห้าปริมาณเท่าไหร่ ผมว่าอันเนี้ย ไม่รู้
นี่ไงปริมาณ ผมว่าอันเนี้ยผมว่าอันเนี้ย พี่แอดว่าอันไหน พี่แอดว่าอันนี้พี่ดาวว่า
ถ้าใครตอบผิดนอกเกมนะที่ไม่ได้เงิน

นี่คือนีเวียที่พี่คิดว่าถูกที่สุด

ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าบาท

อันนี้ต้องร้อยกว่าบาท เฮ้ย โอเค

ถูกถูก ถูกดิ
อ้าว ถูกนี่หว่า อ้าว พี่ ถูกดิไม่ได้เอา พี่ แพงกว่า

สุดท้ายที่เลือกเป็นคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ
ราคาต้องถูกที่สุดนะคะพี่ดาวและพี่แอด

ถูกกว่าถูกกว่า สามอะ
ราคาอยู่ที่ ต้องถูกกว่านะคะ

คำนวณผิดเมื่อกี้สับสนนึกว่าแพงกว่า
ดีใจแบบเมื่อกี้คืออะไรเนี่ยขอดีใจแบบร้อยยี่สิบ

พี่ดาวพี่แอด
สับสนเลยนึกว่าเอออันนี้มัน

ตอนนี้ตังค์ไม่ได้แล้ว น่าเสียดาย

แต่นอกรอบที่เรื่องที่คุยกันไว้เรื่องจุ่มแป้ง

เดี๋ยวค่อยวางเห็นไหม เอาได้สิอ่ารับถาดมา แล้วผมถือถาดได้ไหม

และสวัสดีค่ะ ได้ค่ะ ใครที่ดูรายการแกงป่วนด้วนราคาอยู่ตอนนี้ก็หยิบโทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูปของคุณถ่ายรูปของตัว

แกงป่วนด้วนราคาบนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง หรือใครที่ดูย้อนหลังก็ถ่ายรูปตัว

จอแท็บเล็ตแล้วรอฟังคำถามท้ายรายการและเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใน เฟซบุ๊ก แกงป่วนด้วนราคาเรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการออกอากาศ